สวัสดีครับสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
เรื่องนี้ต้องขยาย
รายการเล่าข่าวอารมณ์ดี
ที่ขยายความสุขยามบ่าย
ผ่อนคลายความตึงเครียดกับเราสามคนครับ
บ่ายแบบนี้เราสามคนรายงานตัวนะคะน้ำแข็งปลาแล้วก็ปุ้ยนะคะ
วันนี้น้ำแข็งเนี่ยเธออ่านข่าวปกติไม่ได้นะคะ
เธอจะต้องนั่งสั่นแบบนี้นะคะเพื่อให้เห็นความฟรุ้งฟริ้งของชุดนะคะ
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วตลอดทั้งรายการคุณผู้ชมอาจจะหน้ามืด
มีชื่อชุด มีชื่อชุด ว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอ เป็น ลมลมพับไปได้ ว่า
ไม่มีอะไรกล้าไต่กล้าตอมดิฉันจริงค่ะ
คุณผู้ชมค่ะติดตามเราตลอดนะคะ
หลังจากนี้ไปบ่ายโมงสี่สิบถึงบ่ายสองครึ่งนะคะแน่นอนนะคะ
ว่าตลอดทั้งรายการเนี่ยเรามีเรื่องน่ารักเรื่องตลก
คลิปในโซเชียลที่จะมาขยายความสุขขยายรอยยิ้มกันแน่นอนนะคะ

ทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ทาง เฟซบุ๊ค ไม่ว่าจะเป็นเพจของไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวี
นะครับรวมไปถึงยูทูปก็สามารถที่จะติดตามความสนุก
เรื่องราวดีที่วันนี้อัดแน่นให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามทั้งรายการแน่นอน
ใช่ค่ะที่บอกไม่อยากให้พลาดเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
วันนี้นอกจากเราสามคนแล้วเนี่ยจะมีร้านเป็นขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพ
มาในรายการแบบสดแล้วเดี๋ยวจะมาชิมกันแบบสดเลยด้วย
อยากให้รอติดตามนะคะรวมถึงยังไม่พอ
ยังมีร้านอร่อยที่อยากจะบอกต่อถึงความหล่อของพ่อค้า
จะหล่อขนาดไหนและจะอร่อยขนาดไหนรอติดตามค่ะ
สู้ได้ไหมเดี๋ยวต้องรอติดตามนะ ใช่ครับ
คอยดูอยู่ว่าจะเป็นใคร
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเจออาหารอร่อยที่วันนี้ทางรายการของเราจัดมาให้กับคุณผู้ชมได้

จากเมื่อวานนี้หลายคนส่งเมนูออกมาเยอะเหลือเกินเมนูดับร้อน
ดังนั้นวันนี้ต่อเนื่องใครยังมีเมนูในใจอยากที่จะบอกกล่าวกับเราบ้าง
สามารถส่งมาได้นะครับสำหรับหัวข้อไลน์ในวันนี้
เมนูร้อนที่อยากกินเมนูดับร้อนที่อยากกิน
เมื่อวานนี้ผมกับพี่น้ำแข็งเสนอไปแล้วคนละเมนู
พี่ปุ้ยเสนอมาสักเมนูหน่อยว่าอยากกินอะไรบ้าง
เออก็คงเป็นน้ำแข็งใสอะ

สงสัยต้องใช้เงินของพี่ปุ้ยแล้วแหละฮะ
ปลาเธอเลี้ยงฉันบ้างก็ได้นะ
มา นี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ร่วมกันมาหน่อย
บางทีแบบน้ำแข็งใสอย่างเราที่สองคนก็อาจจะอยากได้อะไรอร่อย
ดับร้อนกันบ้างแบบแปลกใหม่
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดับร้อนกับข้อความคุณผู้ชมที่หลังจากนี้
เดี๋ยวเราจะอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ
มีหนึ่งเมนูครับเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าไม่รู้จะดับร้อนหรือเปล่า
หรือว่าร้อนกว่าเดิมเป็นเมนูที่เขาบอกว่าโอ้โหมาเมื่อไหร่เนี่ย
สร้างสีสันความสนุกสนานแน่นอน
เป็นเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูในคลิปฮะ
นี่ที่เห็นนี้ไม่ต้องตกใจ
คุณพี่ท่านนี้เขาขายลูกชิ้นทอด
ทำไมเป็นลูกชิ้นทอดสายตื๊ดขนาดนั้น

ไม่ใช่ฮะเป็นลูกชิ้นทอดนะครับ
คือพี่ท่านนี้เนี่ยความความพิเศษของเขาเนี่ยเขา
เขามีความถนัดในการทำน้ำจิ้มเขาบอกน้ำจิ้มเขารสเด็ดมาก
แต่ทีนี้อาหารอะไรที่สามารถที่จะมาจิ้มน้ำจิ้มได้

เพราะว่าปกติเราไป ทานร้านลูกชิ้นทอดแบบนี้ก็จะมีแบบน้ำจิ้มหลากหลายประเภท

เขาบอกว่าเวลาสมมุติว่าเขาขับไปตามถนนสิ่งที่อยากที่จะสร้างเอกลักษณ์แล้วก็สร้างความสนใจ
แล้วเวลาลูกค้ามายืนรอทอดก็อาจจะเฮ้ยแม่ทำไมนานจังลูกค้าเยอะ

แล้วจะบอกว่านี่คุณผู้ชมไปนี่ไม่ผิดร้านแน่นอนนะคะไม่ผิดฝาผิดตัวเลยนะ
เขาบอกว่าหลังจากที่มีการปรับเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เวลาขับไปไหนมาไหนเนี่ยคนก็จะเฮ้ยเห็นมาตั้งแต่ไกลเลยแป๊บ

อยากให้คุณทำท่าทอดลูกชิ้นแล้วก็ตื๊ดให้ดูหน่อยได้ไหม
เอาตื้นหน่อยขอขอซาวหน่อยค่ะทีมงาน
กับ อันนี้พ่อค้าก็อาจจะไม่ควรเต้น
ควรแบ่งภาระนี้ให้กับลูกค้าดีกว่า
ใครสนใจอยากกินเนี่ยนะครับเขาบอกว่า
เขาปกติเขาจะขับรถขายนะครับเป็นรถพ่วง

เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าถ้าเกิดสมมุติอยากไปเจอเขาคนนี้
จะสามารถที่จะไปดักรอได้ที่ไหนกันบ้าง
ปกติเนี่ยนะครับเขาจะวิ่งอยู่แถวอำเภอด่านช้างนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี
ตั้งแต่บ่ายสามไปจนถึงสามทุ่มขายกันทุกวัน
นะครับดังนั้นใครอยากไปเนี่ยไปดักรอพี่เขาได้
สังเกตชัดก็คือทั้งเสียงทั้งแสงมาก็บกเตรียมรอได้เลย
หรือว่าใครสนใจอยากที่จะไปออกงาน
มีการจัดปาร์ตี้ในบ้านโทรหาเขาได้
ก็มาสร้างสีสันในงานปาร์ตี้งานบงงานบวชได้นะฮะ
คุณผู้ชมก็ใครสนใจไปชิมกันได้นะคะ
อยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
คุณผู้ชมทานข้าวแล้วต้องทานหวานกันหน่อยนะคะ
พาไปชิมเมนูเด็ดดับกระหายคลายร้อนแบบนี้กันหน่อยนะคะ
จะบอกว่าทานแล้วคุณจะได้สองอย่างเลย

อย่างที่สองดีต่อสุขภาพนะคะ
เพราะว่าอาหารขนมหวานที่จะพาไปทาน
เป็นขนมหวานที่เขาบอกว่าเป็นขนมหวานที่บำรุงร่างกาย
ส่งตรงมาจากเยาวราชเลยมาดูกันหน่อยนะคะว่าเป็นอะไรกันบ้าง
หรือว่าเอี๊ยงอเห่าชื่อเป็นร้านขนมหวานจีนโบราณ
ต้องมีคำว่าหวานตรงกลางด้วยนะไม่ใช่ขนมจีนโบราณนะ
บางคนเอออ่านผิดอ่านตกถูกต้องเป็นร้านขนมหวานจีนโบราณนะคะ

สาขาแรกคือที่เยาวราช
ขนมหวานของเขาอย่างที่บอกว่าดีต่อใจ
นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้ว
เขายังใส่เครื่องยาจีนนะคะ
ที่ดีต่อเด็กแล้วก็ดีต่อผู้ใหญ่
มีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็น
การันตีความอร่อยกับตำรับนี้
เขามีมากว่าสี่สิบปีแล้วนะคะ
ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่นค่ะ
สิ่งที่การันตีความอร่อยได้เป็นอย่างดีเลยก็คือ

ทีเด็ดจริงเพราะว่ามีบรรดาเหล่าเซลปดาราค่ะ
ไปทานกันแบบอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะนี่ไง

ถูกต้องเสนาหอยก็มานะคะ

นี่เสนาหอยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีคุณมาริโอด้วย
คุณแอมพิรวัตรก็มานะคะ
การันตีความอร่อยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ

ต้องบอกว่าแต่ก่อนอยู่ในเยาวราช
ก็ต้องร้านนี้แหละเพราะโอ้โหคนเยอะจริง ๆ เราต้องไปพิสูจน์หน่อยแล้วโอ้ติดอกติดใจไง ใช่ ค่ะ อะเพราะฉะนั้นจัดให้ปาแล้วก็จัดให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ ยกร้านเนี่ยที่เรา
ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยมาโชว์แล้วให้ชิมกันสดภายในรายการเลยนะคะ

ชม อ่า สวัสดีค่ะ ไป มา สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

สวัสดีแม่จ๋านะคะเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ แม่จ๋า เออ
แม่จ๋าร้านเนี่ยเปิดมากี่ปียังไงคะ?
เห็นเมื่อสักครู่ลูกค้าต่อแน่นร้านเลย

เด่นของร้านก็คือเอาสิ่งดีๆที่มีประโยชน์มารวมกันนะคะ
แทนที่จะอร่อยอย่างเดียวก็ให้มีประโยชน์ด้วย
แม่จ๋าจะถามแม่นิดนึงว่าเนี่ยแม่อยู่ที่เยาวราชใช่ไหม
แล้วร้านแบบนี้มันมีเยอะเลยอะแล้วของแม่ความเด่นของแม่คืออะไรคะ
ความเด่นของแม่เมื่อก่อนนี้เต้าทึงก็จะมีเป็นพวกแป้งพวกถั่วอะไรธรรมดา นะ อ๋อ
แล้วก็ของแม่ก็จะไม่ใช้แป้งไม่ใช้ถั่วไม่ใช่ลูกชิดลูกเชื่อมเลย
ของแม่ใช้เป็นพวกของสดอย่างเดียว แล้วก็เพิ่มเครื่องยาจีนสดมาด้วย
คือจะมีพวกที่เราตุ๋นไก่ดำมันก็จะมีหอยซั่วเกาขี้แล้วก็แป๊ะอะไรพวกเนี้ย
ที่ เอออันนี้นี่เป็น อ๋อค่ะคือ นอกจากจะได้ทานของอร่อยของหวานอร่อยแล้วเนี่ยดีต่อใจแล้ว ดีต่อสุขภาพด้วย ค่ะ บำรุงสายตา ค่ะบำรุง สมอง

เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณแม่ครับผมเนี่ยไปร้านบ่อยมากบางทีเราเจออะไรที่ค่อนข้างแปลกหูแปลกตา
อาจจะแบบไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงไม่กล้าสั่ง
ไหนวันนี้เนี่ยเอามาโชว์แล้วอยากให้คุณแม่แนะนำหน่อยว่า
แต่ละอย่างเนี่ยคืออะไรกันบ้าง
เมื่อกี้คุณพิธีกรบอกว่าเคยทานพวกนี้เคยชินแล้วเนาะ
คุณแม่ก็จะแนะนำช่วงหน้าร้อนเนี่ย
ตอนนี้ก็ที่คนจีนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยาวราชเยอะนะคะ

ลูกหลานนี่สามารถทานทั้งนมสด

ทานได้ทั้งนมสดหรือทานได้กับน้ำกะทิ
ซึ่งซึ่งคนจีนชอบที่บอกเลยนักท่องเที่ยวชอบ

อ่าทับทิมกรอบสลิม
มารวมกันเป็นน้ำกะทินะคะ
แต่ถ้าจะทานกับนมสดก็จะเข้ากับแปะก๊วย
ลูกลานไปของหาทานยากนะห้าสิบปีถึงจะมี
ห้าสิบปี ใช่แล้วพอออกลูกเสร็จเขาก็ตาย

เราจะตัดในช่วงอายุที่เหมาะสม

บางเจ้าเขาบอกเขามีเหมือนกันแต่มันจะแข็ง

นี่แม่บอก ลูกลานกับลูกชิด ต่างกันยังไงฮะ

ลูกชิดลูกจักรก็จะคืออยู่ในมงจักรเป็น

แล้วก็ของเขาเนี่ยจะเป็นลูกเล็กด้วยแล้วก็จะทำยากด้วย
แล้วออกลูกนานกว่าใช้เวลาออกลูกนานกว่า

ค่ะ ต่อมาก็มีเมนูอีกอย่างหนึงคือบัวลอยค่ะ
บัวลอยของเราเนี่ยคนจีนมีอายุก็จะทานกับบัวลอยกับน้ำขิง

นะคะ แล้วก็บัวลอยงาดำเนี่ยงาดำนี่ก็จะมีประโยชน์อยู่แล้ว
นะคะก็ตรงนี้ก็เลยเราก็จะมาให้คนรุ่นใหม่มาทานด้วย
ก็คือใส่ชาเขียวใส่ชานม
แต่เมนูที่ลูกค้าชอบมากคือเมนูชาเขียว

นมสดของเราก็เป็นนมนมนมวัวก็มีนะคะ
นมสด จริงๆเลยใช่ค่ะใช่นี่ไงคะ

ที่จะลองลิ้มชิมรสซะหน่อยว่าจะสม

เชงถึง ขนมหวานใส่เครื่องยาจีน เป็นนางเอกอยู่แล้วก็คือใส่ทุกอย่างก็จะมีเมนูแนะนำก็มี นี่แหละไหน
แต่กล้วยของเรานี่ก็ใหม่สดทุกวันเหมือนกัน ครับ
เพราะว่าถ้าค้างคืนก็เป็นขนมอย่างเดียวไม่มีประโยชน์
แล้วก็จะมีเม็ดบัวจีน

อันนี้แปะก๊วยเรารู้ว่ามันจะช่วยเรื่องความจำอย่างอื่น

แปะก๊วยบางเจ้าเขาเอาไส้ทิ้งเขากลัวขมของเรานี่ต้มทั้งนี้เลย

กินเยอะเลยวันวันหนึ่งนี่โอ้โหรายได้เยอะเลยสิคะอย่างนี้ เออ พิธีกรอยู่ไหน แล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว สรรพากรมาด้วยหรือเปล่า แม่ครัวคือลูกค้ามาอุดหนุนเยอะ ค่ะ

ก็เปิดที่เยาวราชนี่ตั้งแต่หกโมงถึงตีสองค่ะ
เห็นในทีวีหรือตัวจริงแม่ก็งงเหมือนกัน
ผมไปตอน ดึกๆแถว เยาวราชตอนสมัย เรียนแถวแถวแถวนั้นฮะ ก็ไป บ่อยครับผมคนแน่นทุก วันต้องบอก นะครับ ในทีวีแม่ก็ดูบ่อย อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ เออ
วันนี้อย่างที่บอกว่ามีมาโชว์เมนูเด็ด อยากให้เราคนละเมนูสักหน่อยว่า
พูดตรงๆเลยว่าอยากชิม อยากกิน มาเลยดีกว่า โอ้ไม่ไม่ อยากกินของฟรี ไหนๆมาแล้ว
ไม่ได้แนะนำรังนกพิเศษเลยอะ รังนกพิเศษนี่เป็นรังนกที่ที่เป็นชิ้นให อ๋อ
ใหญ่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ไหมแม่ แม่จ๋าค่ะคือถ้าเกิดพูดถึงรังนก
หลายคนคิดว่าเอ๊ะเป็นเมนู
เพื่อคนที่มีอายุหน่อย
แล้วปรับสมดุลปรับสมดุลในร่างกาย ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในเมนูของฮ่องเต้

เราสามารถมาใส่พวกขนมหวานเชงตึงได้

อันนี้จัดให้ปุ้ยหน่อยได้ไหมคะแม่จ๋า ได้ค่ะได้เลยค่ะ แล้วก็ มามา

อันนี้ก็เป็น รังนก อืม แล้วก็จะเป็นแบบ

เป็นรังนกแน่นแน่นอน แน่น

ผมขอเป็นเมนูนี้แล้วกัน
ปี อยากลองชิมซะหน่อย

เพราะว่าถ้าเกิดรอห้าสิบปีเนี่ยคงจะไม่ได้กิน

คุณผู้ชมค่ะคือเราเห็นตรงนี้เราเห็นกันสดเลย
บอกว่าคือคุณภาพอัดแน่นมากแล้วก็คือสดใหม่มากนะ

เพราะอย่างที่แม่บอกไงว่าว่าทำแล้วเนี่ยคือของแม่ไม่มีค้างคืนนะ
ปกติเราเรากินแบบเย็นหรือว่าแบบร้อนสักส่วนใหญ่นะฮะ

แต่ถ้าพวกเราก็ทานเย็นดีกว่าเพราะว่าเราอากาศร้อน
ทานเป็นของหวานไปแบบนี้ใช่ไหมของหวานใช่ค่ะ
ผสมอย่างอื่นให้ให้ให้คุณพิธีกรเขาชิมหน่อยไหมใส่แปะ กล้วยหน่อยไหมอืม
นี่แม่มีลูกมือมาช่วยแม่ชื่ออะไรคะลูกมือแม่
ลูกชายเนี่ยค่ะจะหวังให้เขาสืบทอด

ถ้าเกิดสมมุติเราไม่รู้เรื่องก็อาจจะมองเป็นลูกจิตได้ ค่ะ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
ข้างในของคุณแม่นี่คือในบัวลอยคือเป็นไส้งาดำ

ท่านใดชอบทานหวานต้องเติมได้

เอาจริงน้ำแข็งก็ไม่ชอบกินหวานมาก
อันนี้เป็นบัวลอย ชาเขียว ชาเขียว

เดี๋ยวก่อนนะ อืม เติมหวานได้นะคะ
หวานพอดีแล้วค่ะแม่ น้ำแข็ง ไม่ชอบ หวานมากอร่อยไหม
มันจะแบบรสชาติหวานกำลังดีส่วน บัวลอย ค่ะ
นี่กังวลมากเพราะว่าต้องอ้าปากคำใหญ่มากค่ะ แต่ว่าแป้งเราจะบาง
แล้วก็ไส้เยอะ แป้งบางเหนียวนุ่ม อืมอืมอืมอืม
ปกติเวลาผมไปจะกินบัวลอยกับนมสด
ได้เลยเมนูมาบัวลอยนมสดอีกถ้วยหนึ่ง
โอเค นี่ นี่นี่นี่

ข้างในหอมงาดำมากนะคะ
อันนี้คือบัวลอยชาเขียวอีกหนึ่งเมนูที่แบบขายดีมากจริง

แล้วดูสิบัวลอยเนี่ย โหลูกแบบว่าเต็มเต็มปากเต็มคำมากค่ะแม่ ค่ะ

คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ
ก็สามารถไปทานได้มีสองสาขาแม่จ๋าฝากร้านหน่อยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่เยาวราชนะคะหกโมงเย็นจนถึงตีสองค่ะ เว้นวันจันทร์นะคะ

ยกเว้นวันจันทร์ทั้งสองสาขาเลย ไม่ค่ะยกเว้น

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตทานกันต่อนะคะ

ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่จ๋า ขอบคุณน้องซีด้วยค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่จ๋า ขอบคุณน้องซีด้วยนะคะ ถ้าไปจาก
โอ้โห คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นบอกเลยนะ
ใครที่ไปร้านแม่บอกว่าดูจากเรื่องนี้ต้องขยาย

ไปกันได้นะคะกับร้านเอี้ยอฮาวชื่อ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะ ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยยังมีอะไรให้ได้ดูให้ได้ชมให้ได้ติดตามกันอีก
เดี๋ยวกลับมากับเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
ทุกเช้าเฝ้าดูหมอลักษณ์เบิกอรุณทางไทยรัฐทีวี
วันนี้ของคุณจะเป็นวันที่ดีโชคดีมีมงคล

ที่สามนี่สำคัญปลูกสูงยอดเสาหน่อย
ใครผู้ใดมากราบมาสักการะมาผูกผ้าก่อนข้าพเจ้า
คำอธิษฐานที่เป็นมงคลของเขาทั้งหลาย
จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าด้วยนั้นเถิน

ใครมาเดินผ่านและรู้ความลับนี้และอธิษฐาน
นึกแต่เรื่องดีมงคลจะเกิดขึ้นทันที

นี่ทำไมเราต้องออกกำลังกายกันขนาดนี้อะคะ
ก็ต้องฟิตร่างกายให้พร้อม

เพิ่มวันเพิ่มเวลา

เพิ่มวันเพิ่มเวลาเจอกันตลอดทั้งสัปดาห์ไปเลย

แกะกล่องรายการใหม่ยามเย็น ติดตาม
ทุกข่าว ชนะประกัน อัปเดตทุกเรื่อง ในวันสบาย
ตั้งแต่ตั้งแต่๑๙โมงเป็นต้นไป
รัฐในข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาส่งจดหมาย เขียนมาอย่างนี้มันไม่ได้นะจดหมายอะ ทำไมอะ
มันมีตำรวจอยู่ด้วยนะในนั้นอะ จดหมายบ้าหรือมีตำรวจ
ไม่เห็นเหรอเขามีจ่าหน้าซอง เป็นไงบ้างโอ้โหใส่ทรงใส่สูท ตอนนี้ทำงานอะไรเนี่ย ตอนนี้ทำงาน
เป็นกะ กะว่ามีงานก็ทำไม่มีงาน นี่กะเช้าหรือกะเย็น
ขึ้นขึ้นใหม่๒โมงครึ่ง

ประเทศ เยาวชนถือเป็นกำลังส
โมงถึงเที่ยงในรายการตลัดข่าว
รับรู้ถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเองในสังคมค่ะ ตลอด ข่าวมาแว วต่อยอดความสนุกในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมง ตลอดข่าว มาแวว

พาไปกินกันให้อิ่มท้อง พร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายในโลกโซ เชียล ลองสอน
คุณพี่ชนะโยกคอ จัดหนักจัดเต็มย้ำกันอีกที ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงในรายการ ตลอดข่าวตลอด
ณเดชน์ควงยาย่า เบลล่าหรือแพตตี้ พี่โดมพี่เวียน้องวีโอ้ย อ้าวคุณเรานุ้ย ตรงนี้มีแต่เรื่องบันเทิง รู้จริง สดใหม่ ก่อนใคร ก็เพราะว่า คือจริงๆทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเหลื่อมล้ำมันยังมีให้เห็นในสังคม
แต่ว่ามันมีอยู่มิติหนึ่งที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำนั้น
มันกลับมาทำให้คนมีสิทธิ์เท่ากันได้อย่างแท้จริง
นั่นก็คือการใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของตัวเอง
ในการร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศร่วมกัน

นี่คือรูปธรรมที่สุดของสังคมประชาธิปไตยค่ะ
ดังนั้นวันนี้ค่ะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกัน

มีทั้งผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ
ไปดูแขกรับเชิญท่านแรกกันก่อนเลยนะคะ
นั่นก็คือคุณถิติมาพรทุมพลหรือว่าคุณจิ๋วค่ะ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรการแพทย์แผนตะวันออก

ก็คือคุณมณีวันสรรประเสริฐเป็นผู้ใช้จริงค่ะ

สวัสดี ค่ะค่ะ ต้อนรับนะคะ สู่เรื่องนี้ต้องขยายสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ดังนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ตอนนี้
ใส่ใจสุขภาพต้องฟังให้ดีนะคะ
ถามคุณจิ๋วก่อนค่ะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
สมุนไพรการแพทย์แผนตะวันออก
คือการแพทย์แผนตะวันออกในแบบฉบับนี้คือมันดียังไงคะ
ค่ะ การแพทย์แผนตะวันออกนะคะ ก็คือการใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพ
ซึ่งสมุนไพรเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่มาจากธรรมชาติ
และที่สำคัญเนี่ยเมื่อรับประทานเป็นระยะเวลานาน

โดยเน้นการปรับสมดุลโดยรวมของร่างกาย
ให้ร่างกายของเรามีการปรับสมดุลที่ดียิ่งขึ้น
ภัยที่เกิดขึ้นจะค่อยบำบัดไปเอง
อันนี้ถือว่ามันเป็นการช่วยในเรื่องของสุขภาพ
ไม่ต้องกลัวเลยว่าเวลากินไปมากกินไปเยอะ

ทีนี้พูดถึงเรื่องของสมุนไพรเห็ดหลินจือแดง ค่ะ
อันนี้มันมีสรรพคุณมีประโยชน์ยังไงบ้างคะคุณจิ๋ว
คือที่จริงต้องเกริ่นก่อนว่าเฮลินจือเนี่ยที่จริงมีร้อยกว่าสายพันธุ์เลย
แต่ว่าสายพันธุ์ที่ดีที่สุดที่ควรเลือกรับประทานก็คือเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
เพราะว่ามีคุณสมบัติหรือมีสารออกฤทธิ์ทางยามากกว่าเห็ดหลินจือชนิดอื่นๆ
ที่สำคัญเนี่ยคือเขานิยามให้เห็ดหลินจือแดงเนี่ยเป็นราชันแห่งสมุนไพร
ในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยรวมของร่างกาย
ไม่ว่าคุณจะมีโรคหรือประจำตัวหรือเปล่าหรือว่ายังไม่เป็น
ก็สามารถที่จะรับประทานเป็นยาอายุหนะได้ค่ะ
พอพูดถึงยาอายุวัฒนะ เออน่าสนใจมาก นั่นสิ
แล้วในส่วนประกอบของเห็ดลินจือแดงเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะคือสารออกฤทธิ์เนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มเลย
และที่สำคัญเนี่ยจิ๋วจะพูดเฉพาะที่มีงานวิจัยรองรับ
ทั่วโลกเนี่ยทำการวิจัยกับเห็ดหลินจือแดง
ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือด
ซึ่งจะส่งผลดีสำหรับผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเบาหวาน
แล้วก็จะมีสารอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มไตเตอร์ปินอยด์
ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต
ลดการก่อตัวของไขมันตามผนังหลอดเลือดได้
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะใครที่มีความดันเบาหวานไขมันอุดตันในเส้นเลือด
หรือบางทีมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำ
ก็สามารถรับประทานเห็ดลินจือแดงเพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกายได้

ได้ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคือจริงแล้วเนี่ยนะคะนอกจากคุณมณีวัน
หรือขอเดี๋ยวขอเรียกมะนะเดี๋ยวถามมะกันว่ามะเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ใช้จริงเหมือนกัน
แต่มีคนในวงการบันเทิงที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพก็คือพี่ตั๊กมยุรานั่นเองค่ะ
คือได้ทดลองกินตัวนี้เหมือนกัน

พี่ตั๊กกินเห็ดหลินจือแดงสกัดแล้วมันดียังไงคะพี่ตั๊กคะ
เห็ดลิ้นจือแดงสกัดเข้มข้นตัวเนี่ย
พอศึกษาหาข้อมูลก็รู้ว่าเห็ดหลินจือแดงสกัดตัวนี้
มีความเข้มข้นสูงมากแล้วก็มาจากประเทศญี่ปุ่น
ทานมาระยะหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราตื่นนอนมาเนี่ยเราก็ไม่เพลียแล้วไม่
คือไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยตื่นมาแล้วก็สดชื่นเพราะอะไร
เพราะว่าเราก็หลับสนิทแล้วก็หลับลึก
นอกจากจะทานเพื่อเป็นการบำรุงสุขภาพให้สดชื่นแข็งแรงแล้ว
ยังลดน้ำตาและปรับสมดุลหรือปรับสมดุลความดันได้อีกด้วย
แหละพี่ตั๊กบอกเห็นไหมคือพี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
แล้วการที่เลือกเห็ดลินจือแดงสกัดนี้กินแปลว่ามันจะต้องดีมากจริง
อย่างพี่ตั๊กเขาบอกว่ามันช่วยได้เยอะเลย
คือถ้าเกิดว่าใครรู้จักพี่ตั๊กเนี่ยก็จะรู้เลยว่าพี่ตั๊กเนี่ยพิถีพิถันมาก
ทั้งเรื่องของสุขภาพทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ตั๊กเลือกแล้วเนี่ยการันตีได้เลยว่าสิ่งนั้นต้องดีแน่

แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่ตั๊กดูแบบหูยังสาวสะพรั่งยังมีความแข็งแรง
เราเห็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ยังแบบโอ้โห สวยเหมือนเดิม
ถามคุณจิ๋วละกันค่ะ พวกเอ่ออย่างที่เราบอกว่าเห็ดหลินจือแดงสกัดการมาสกัด แล้วใส่อยู่เป็นเม็ดแบบเนี้ย เออคือมันมันมันยังไงบ้างคะข้างในมันเป็นเป็นผง ผงหรือ ว่ามันเป็นยังไงค่ะ ค่ะค่ะ คือการรับประทานสมุนไพรนะคะ ไม่ ว่าจะเป็นสมุนไพรทุกชนิดหรือว่าเห็ดหลินจือแดงเองเนี่ย
เราต้องคำนึงถึงว่ากระบวนการสกัดเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่า
ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี และได้รวดเร็ว
ดังนั้นเนี่ยร่างกายของเราจะสามารถนำสารสำคัญของเห็ดหลินจือเนี่ยไปใช้ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
การเห็นผลก็จะเร็วและไวและที่สำคัญปลอดภัย
พี่ตั๊กเองก็เป็นหนึ่งผู้ที่เลือกใช้เห็ดหลินจือแดง
เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการปรับสมดุลภายใน
แต่ก่อนพี่ตำบอกว่าคือถ่ายละครหรือทำงานหนักมีอาการอ่อนเพลีย

อย่างเงี้ยค่ะ ก็รับประทานเห็ดหลินจือแดงอาการต่างๆเหล่านี้ก็ดีขึ้น อ๋อ

แล้วอย่างนี้อย่างพี่ตั๊กบอกว่าทานไปแล้ว
ร่างกายตื่นขึ้นมาแล้ว fresh อย่างปุ้ยอย่าง เงี้ยค่ะ สิบแปด ทานได้ไหมคะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้เลยค่ะ ควรทานเลยค่ะ ไม่เกี่ยวค่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะ สิบแปดนี่คืออะไรคะประมาณยี่สิบนี้หรือเปล่า เออ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุเหรอคะ
คิดว่าแก่ก่อนป่วยก่อนค่อยรับประทานที่จริงไม่ใช่เลย เราสามารถใช้สมุนไพร
ในการดูแลสุขภาพ และที่สำคัญอย่างที่จุบอกว่ายิ่งทานยิ่งเป็นยาอายุคณะมีโรคก็ทาน

ทานได้ อ๋อ นี่แหละคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น
ค่ะน้ำแข็งอยากคุยกับคนที่นั่งข้างน้ำแข็ง
คือมะเรียกมะนะคุณมณีวันมะขา

มันไม่ได้ปวดติดต่อตลอดนะ
ก็ยังไม่ได้หาหมอมานั่งอยู่หลังบ้าน
คนเดินมาก็ทักทายเราเอ๊ะทำไมคนนี้ภาพซ้อน

พอรุ่งเช้าก็ไปหาหมอหมอก็ความดันขึ้นสูงมาก

ทีนี้หมอก็บอกว่า ให้กลับไปแล้วเตรียมตัวมาเจาะเลือดเช็คหมด
พอนี้ไปเช็คหมดเลยมากันเป็นแถวเลย

เบาหวานก็มา

สรุปแล้วทุกข์ทรมานอยู่กับโรค

ยิ่งรู้ว่าเป็นนะยิ่งหนักเลย
ทำมาหากินไม่ได้แล้วก็ปวดขาก็ปวด

คือพอมันส่งผลกระทบกับการทำงาน
ส่งผลกระทบกับการใช้ ชีวิตมะทำยังไงต่อคะ? ใช่
ก็ พอแล้วมันแย่เราก็ต้องนอนอยู่บ้านนะ ค่ะ
ตะคิวก็กินขาเกี่ยวกับเกา
ชามือชาเท้าเป็นหมดเลย
แล้วเช้าเนี่ยที่จะตื่นก็ลำบาก
ขึ้นมาก็มึนหัวไอ้มึนหัวปวดหัวนี่
มันมาจากเบาหวานก็ไอ้ความดันอยู่แล้วแหละ
เดินแทบไม่ได้บางทีต้องคานหาที่เกาะขึ้นก่อนกว่าจะนั่น
นอนข้างล่างเลยไม่ได้ขึ้นข้างบน

ทรมานมากเรื่องกินหมอห้าม
เค็มหวานมันหยุด
ค่ะ ก็ต้องหยุดตามหมอสั่ง

แล้วก็กว่าแบบจะมา

ก็อยู่สมอยู่กับโรคอย่างนี้แหละโอ้โหนานมาก
ทีนี้พอน ค่ะ อนพอดีช่วงนั้น มีอยู่ช่วงหนึ่งเรานอนมาก

นี่เป็นที่มาใช่ไหมคะเป็นที่มาเห็นเขา
เห็ดหลินจือแดงตัวนี้ดีมาก ดี อ่า
มีอะไรตาอะไรหลายอย่างประโยชน์
ค่ะ เอ๊ฟังแล้วลองดูสิ
พอก็ไปลองทาน ขวดแรก
คือได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ อืม
ไปเราก็เริ่มดีขึ้นแต่ตัวเราเองยังไม่รู้นะ

ทีนี้เริ่มเดินขึ้นทีวีดูทีวี
ดูทีวีอ้าวภาพไม่ค่อยซ้อนละ
ดูนะเดินขึ้นบันได
อ้าวเฮ้ยทำไมเดินขึ้นดีนะไม่เหมือนเมื่อก่อนต้อง

แบบเหมือนกับจะให้คนมาพยุงอยู่แล้วใช่ไหม
เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ดูตัวเองว่าเออมันรู้สึกปกติ

หลังจากกินเห็ดลินจือแดงสกัดไปแล้วเนี่ยพวกค่าต่าง
หมอก็ตรวจ คุณมณีวันไปทำอะไรมาบอกเปล่าตามหมอสั่งทุกอย่าง

ปกติ ก็ไม่กล้าบอกอะไรเขาแล้วก็บอกว่า
เราก็ไม่รู้ว่าค่าของเลือดเราจะดีหรือไม่ดีขึ้น
แล้วเสร็จแล้วเราก็บอกว่า ทานยาตามหมอสั่งใช่ไหม
ทีนี้บอก เลือดน้ำตาล ความดันไขมันเกา
อย่างปกติหมดเลย ปกติหมด แล้วก็เกาหยุดการกินยาไม่ต้องแล้วมันลงปกติ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เราได้เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยอาจจะสนใจว่าถ้ามันช่วยเรื่องสุขภาพได้ขนาดนี้
นอกจากการรักษาควบคู่ไปกับแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว วันนี้มาในรายการของเรามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้าง คะคุณจิ๋ว ค่ะ ครับ อา
มีแน่นอนค่ะ คือสำหรับสิทธิพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษ สอง เดือนนะคะ หลินจือโกะเห็ดหลินจือแดงสสกัดนะคะ
กล่องปกติ ห้าพัน บาทค่ะ วันนี้สำหรับคุณผู้ชม สามสิบ สายแรกลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
โทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ คุณมีอาการอย่างนี้สามารถรับประทานได้หรือหรือเปล่านะคะ
ได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม และที่สำคัญสามารถ add ไลน์ได้ด้วย
ซึ่งใครที่มีผลแลบเกี่ยวกับค่าเลือดต้องการสอบถามว่าทานได้หรือเปล่าก็ส่งไปทางไลน์ก็ได้
ปกติ ห้าพัน บาทค่ะวันนี้เฉพาะ สามสิบ สายแรกค่ะ ลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ครับ
โทรไปที่ ศูนย์สอง ค่ะ ศูนย์สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม อย่างที่จิ๋วบอกนะคะว่าใครมีค่าแลบหรือผลเลือดต่างๆ
ต้องการที่จะให้ดูว่าสามารถรับประทานได้หรือเปล่า หรือทานแล้วจะดีต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง
คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพที่สำคัญจะทำให้การทานเห็ดหลินจือแดงในการดูแลสุขภาพของคุณเนี่ยปลอดภัยที่สุดเลย
โอ้โหงั้นโทรไปได้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าเห็ดหลินจือที่พี่ตั๊กกินวันนี้ขอบคุณทั้งคุณจิ๋วและขอบคุณมะมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักก่อนสักครู่นะคะ
ช่วงหน้าเรื่องนี้ต้องขยายยังมีเรื่องน่ารักน่ารักมาขยายรอยยิ้มกันอีกนะคะ เราเล่นเกมเร็วกับทุกข่าว ให้คุณรู้แบบกระชับทุกขอบสนาม เราไม่ลีลาไม่มีทดเวลาบาดเจ็บเพราะทุกเกมต้องจริงและ

เราอัปเดตให้คุณรู้ก่อนในทุกประเด็นกีฬาแบบรอบด้าน

คือหนึ่งสกอร์ในความเข้าใจของคุณ
เราเชื่อว่าความเป็นธรรมยังมีอยู่

ทำไมคุณไม่เอาให้ประชาชนคนอื่นได้ดู

ก็ถูกคนมายิงในงานศพของเขาเลย

วันนี้เราขอเลือกกำหนดชีวิตตัวเอง

ตำรวจไทยมีอะไรที่ทำไม่ได้ต้องทำได้
เพราะเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้พูดอย่างเท่าเทียมกัน

ในหลายพื้นที่ของไทยเราต้องยอมรับนะครับว่า
เรายังมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่าง

เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องช่วยกันส่งเสริม
ทำให้พวกเขาเกิดความรู้ความเข้าใจ
เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานต่าง
แล้วก็สิทธิภาคประชาชนต่างๆที่พวกเขาพึงมี
ใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ ที่นางออกมาช้าไปทำอะไรรู้ไหม จด สีรองพื้น อย่าบอกนะว่าไป ช้อปปิ้ง
กว่าช่าง คนร้ายก็ได้มีการขับรถปาดหน้า

มดดำจัดให้และแถมเงินให้อีกสองพันด้วย

เขียนให้ดูหน่อย เป็นคนดีนะ โอ้ยเธอไม่เห็นหรอพายุมันถึงเข้ากรุงเทพได้ไง
พบกับเราจันทร์ถึงวันพฤหัสหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ

มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าถั่วปั่นหล่อบอกต่อด้วย
หล่อจริงเปล่าหล่อจริงค่ะ

ถั่วปั่นก็อร่อยมากคุณผู้ชม

ไปดูสิคะว่าถั่วปั่นจะอร่อย

ลูกค้าไปต่อแถวยาวรอกัน แล้วนมชมพูไหม?
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นนมขาวนมชมพูได้หมด
ที่ใส่ปั่นลงไปที่ใส่ปั่นลงไปนั่นแหละ

อันนี้นมเข้มหน่อยอาจจะเป็นโกโก้

ถั่วปั่นนมสดจอมพลังนั่นเองค่ะ
ร้านนี้นะหลายคนบอกว่าอยากไปกินอยู่ตรงไหนของประจวบคีรีขัน
โน่ก็สามารถไปได้นะคะที่ตลาดโต้รุ่งหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
เขามีถั่วปั่นเนี่ยนะมีทั้งเมนูถั่วแดงถั่วดำถั่วขาวถั่วเหลืองถั่วเขียวลูกเดือย
แล้วดูสิแต่ละอย่างเนี่ยคือมันมีประโยชน์กับร่างกายด้วย
ส่วนพ่อค้าค่ะที่อยากรู้คือใครรู้ไหม
เขาคือครูเกมคุณครูคามิน
ล่ากล่ำอายุยี่สิบห้าปี
ครูเกมเจ้าของร้านเนี่ยเป็นครูอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ

หลังจากเลิกงานแล้วมาขายถั่วปั่นแบบนี้

เพราะฉะนั้นใครอยากไปชิมอยากไปชม

ราคาที่เขาขายแก้วหนึ่งเนี่ยยี่สิบห้าบาท
แต่ถ้าเกิดใส่นมปั่นด้วยเนี่ยแก้วละ สามสิบ บาท

ว่าถ้าเกิดอยากได้คนช่วยคนนี้พร้อม
เตรียมปั่นอยู่ที่บ้านซ้อมรอแล้วเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเกรงใจสามีที่บ้านด้วย
คุณผู้ชมสนใจเนี่ยไปชิมกันได้

เกม เจริญหูเจริญตาเจริญใจมาก ใช่ บอกหน่อยละกัน

หกโมงถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ

นะคะ เรื่องนี้ต้องขยาย

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมเห็น

มาแล้วหลายครั้งครับ ผ่าน

มาถึงจุดเปลี่ยน สิทธิของประ
ชาชนคนไทยเนี่ยคือผู้
กำหนดจุดเปลี่ยนนั้น จุดเปลี่ยนที่

คราวนี้
ระอุเดือดทุกพื้นที่ทั่วไทย ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่เดียว
ไหนลองตอบผมมาหน่อยว่าวันนี้คุณรู้ข่าวอะไรบ้าง
คิดว่านี่คือทั้งหมดแล้วจริงๆเหรอ

ถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกเหตุการณ์สำคัญประจำวัน ผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์จะมาเจาะทุกข่าว ปลดล็อกทุกประเด็นในไทยรัฐ
เจาะประเด็นทุกคืนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาห้าทุ่มสิบนาทีถึงเที่ยงคืน ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ใน เกมต่อชีวิต
วันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกา
สิบห้านาที เรื่องนี้ต้องขยาย

ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะขยายไลน์กันหน่อยนะคะ
แต่ละคนมีไอเดียอะไรกันบ้างนะครับคุณพี่น้ำแข็ง

มีแตงโมปั่นมีไว้หมอปั่นเย็นชื่นใจ
ทิมกรอบเฉาก๊วยแก้ร้อน
มีอะไรอีกอะน้ำแข็งใสราดน้ำแดงนมข้นโอเลี้ยงเย็น

แล้วมีอันหนึ่งส่งมาบอกชอบมากเลยอะ
ชวนปาไปทานบิงซูผลไม้รวม

มะพร้าวปั่นมีประโยชน์ชื่นใจดี
บางคนก็บอกว่ารังนกมะพร้าวอ่อน
ลูกลานนมสดสงสัยจะอินจากเบรกแรก

มีน้ำใบบัวบกแค่ช้ำในนะครับ
น้ำมะพร้าวลอดช่องโอ้โห

เรียกน้ำย่อยออกมาเยอะมากนะครับ
ใครมีเมนูแบบนี้อีกเดี๋ยวครั้งต่อไปแนะนำกันมาได้

อยากกินปลาเลี้ยงปกติโอเลี้ยง
คุณผู้ชมหมดเวลาของรายการแล้วนะคะ

มีนัดขยายรอยยิ้ม โอ้ยเสียดายเออ พรุ่งนี้วันอะไร วันศุกร์วันนี้วันศุกร์แล้ว เจอกันวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม
วันจันทร์นะคะบ่ายโมงสี่สิบถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ

กับรายการเรื่องนี้ต้องขยาย